ถ้าพูดถึงเรื่องของลิงแล้วก็ ลิงมันเป็นสัตว์ที่ซน การซนของมันเนี่ยมันก็ดูน่ารักดีแต่บางทีถ้ามันไปจับบางสิ่งบางอย่าง เข้าน้องใบตอง อันนี้ไม่น่ารักแล้วใช่ไหมอืมใช่ ค่ะ ค่ะ คือปกติแล้วเนี่ยเราเคยได้ยินแต่ลิงถือลูกท้อใช่ไหม แต่ว่าครั้งนี้ลิงไม่ได้ถือลูกท้อนะคะลิงถือปืนแล้วถือปืนแกว่งไปแกว่งมาด้วยโอ้ยชาวบ้านในจังหวัดชลบุรี หัวใจจะวาย อันลิงถือลูกท้ออันนี้เคยเห็น
ขึ้นมาทำยังไงอะไปโดนคนเข้าอะ คุณดูนะลิงจริงๆนะคะที่ถือปืนนะคะไม่ใช่คนร้ายนะคะควงปืนเลยค่ะคนที่เห็นลิงถือปืนก็คือนายสายชนศิลปาจารย์คนขายอาหารลิงที่เขาสามมุกอยู่ที่ตำบลแสนสุขอำเภอเมือง คือเขาเห็นปั๊บโอ้ยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตครับ อืมเออ รวจสอบให้มาดูทันทีเลย เขาบอกว่าเขาพบลิงเพศผู้กำลังเล่นปืนอยู่อะหยิบหยิบจับจับตามครับโอ้
ของปืนนี้นะมันจะมีผ้าสีดำคลุมอยู่คุณแล้วก็มีหนังยางรัดเอาไว้อีกทีนึงแต่ว่าผ้ามันก็ไม่ได้ปิดมิดอ่ะเห็นมั้ยมันมีผ้าที่ขาดบ้างมันก็เลยเห็นชัดเลยว่าด้านในผ้าเป็นปืนแบบนี้ลักษณะแบบนี้ไม่น่าจะเป็นกล้วยอ่ะค่ะที่ลิงถือค่ะปืนชัดเลยนะคะตำรวจก็ต้องให้นายสายชนเนี่ยเอาไม้ที่ผูก
ถุงพลาสติกไปล่อลิงเขาจะมี วิธีการล่อลิงนะ เพราะว่าเขาขายอาหารลิงเขาจะ รู้วิธี การเพื่อที่ จะให้ลิงเนี่ยมันปล่อยปืนในมือออก สุดท้ายลิงทิ้งปืนค่ะ ลิงทิ้งปืนลงพื้นจังหวะนั้นแหละ ตำรวจเข้าเลยตรวจสอบปืน อืมเออเบี่ยง เบน ความสนใจมัน อา ครับเออ ค่ะ เออ
ตำรวจเข้าชาร์จเลย ใช่ไหม ไม่ใช่ชาร์จลิงนะหยิบ ปืนขึ้นมาตรวจสอบดูปรากฏว่าเจ้าลิงตัวแสบ ครับ เอ
มันมันห่วงของมันมาด้อมมองทำนองว่ามันห่วงปืนอ่ะปืนของฉันนะอะไรอย่างนี้ตรวจสอบเป็นยังไงบ้างครับตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นปืนสั้นแบบลูกโม่นะคะแล้วมีกระสุนคาอยู่หนึ่งนัดด้วยเป็นปืนจริงแต่มันชำรุดใช้ยิงไม่ได้แล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าใครเป็นเจ้าของแล้วมาโยนทิ้งไว้หรือเปล่า
นายสายชนคนเห็นลิงเล่นปืนคนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขากำลังขายอาหารลิงให้กับนักท่องเที่ยวอยู่หันไปเห็นลิงถือปืนมีผ้าคลุมโอ้ยดูออกว่าเป็นปืนตกใจมากไปฟังเสียงนายสายชนกันค่ะ
เจอแบบนี้นะเป็นอาวุธแบบนี้หรือว่าเป็นปืนเป็นอะไรแล้วแต่ที่มันอันตรายลูกระเบิดหรือแต่แล้วแต่เนาะอย่าเพิ่งไปหยิบอย่าเพิ่งไปทำอะไรแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนขั้นแรกเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเราเกิดอันตรายจากเรา กับเราขึ้นมาแล้วไม่มีใครรับผิดชอบด้วยเพราะว่าลิงอะเขาโซนเขาไม่รู้เราว่าอะไรคืออะไรใครเอาไปซ่อน
อนไว้ตรงไหนเขาก็เอามาเล่น แต่ผมมารู้ว่ามันเป็นปืนผมผมก็ไม่กล้าจะไปยุ่งกับเขาเลยแจ้งเจ้า
ให้มาดูแล โอ้คุณสายชนมีสติและทำดีมาก
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นปืนที่เขาบอกว่ามันชำรุดแต่เอาจริงนะ
เห็นปืนใครก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะชำรุดถูกไหม
มันก็หวาดเสียวว่ามันจะลั่นขึ้นมาเพราะว่าลิงตามประสาของมันมันซนอะมันจะตึ๊กตักตึ๊กตักเอาลั่นปั้งทำไงอะ
แต่ว่าปริศนาอยู่ที่ว่าลิงไปเอาปืนมาจากไหน
ไอ้ปืนนี้น่าจะมีใครมาทิ้งเอาไว้เพราะมันเป็นปืนที่ชำรุดถูกไหม